วันนี้ค่ะเราสไลด์ข่าวขึ้นมาในมือถือ

กับข่าวของคุณเด่นดอกประดู่ค่ะ
เพราะว่าในเพจคนรักตลกไทยค่ะ

ที่โพสต์ภาพชื่อตลกชื่อดังนะคุณเด่นดอกประดู่ค่ะ
หิ้วถุงปุ๋ยสีเหลืองสองถุง
ไม่มีโทรศัพท์มือถือมาที่ขนส่งหมอชิด
โดยบอกกับคนที่เจอว่าจะนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพ

แต่ด้วยอาการที่คล้ายกับคนแบบหลงลืมค่ะ
เลยทำให้หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้จริง
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเมื่อตีสองที่ผ่านมาค่ะ
พบเจ้าตัวอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่น
โดยมีท่าทางสดใสเลยนะพูดคุยหยอกล้อกับชาวบ้าน
พร้อมโชว์มายกลให้ดูด้วยค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามตลกดังนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่าตั้งใจว่าจะมาหางานทำด้วย
ความสามารถที่ตัวเองถนัดคือการแสดงตลก
ตามร้านอาหารแล้วก็สถานที่ต่างค่ะ
โดยที่แรกเนี่ยไม่มีจุดหมายว่าจะไปไหนนะ
แต่ก็มีหลายคนบอกว่าจังหวัดขอนแก่น

โดยมีคนขับรถชาญชัยทัวร์นะคะให้เงินไว้จำนวนหนึ่งด้วย
แล้วก็ติดต่อพี่หม่ำจกมกเพื่อมารับกลับไปค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮา ผมนั่งมามาเรื่อยๆ แล้วก็มาก็เห็นเขาบอกว่าที่นี่ มีการต้อนรับดีผม

ก็เป็นห่วงแสดงความเป็นห่วงนะครับ
โลกโซเชียลว่าอยากจะให้มีคนช่วยเหลือ

แล้วก็ล่าสุดนะก็มีคนไปสอบถาม

คุณเด๋อดอกสะดาวซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะค่ะ
คุณเด๋อบอกในเบื้องต้นว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทราบข่าวอะไรมากมาย
แต่ว่าที่คุณเด่นทำไปอาจจะเป็นเพราะอารมณ์

ตอนที่แล้วเนี่ยจะไปบวชก็ไปบวช
จะศึกก็ศึกแล้วก็จะไปบวชอีกรอบหนึ่ง
ก็อาจจะเป็นความต้องการของตัวเขาเอง
อันนี้คือเขาก็ต้องการที่จะมาหางานทำ
ง่ายเถอะเพราะว่าได้ข่าวมาว่าที่จังหวัดขอนแก่น

เด่นก็เลยอยากจะลองมาหางานทำดูนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยอเด่นมีปัญหาอะไร

เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว